มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ

คุณมิ้นได้พูดเอาไว้เรื่องราวของแก๊งนางฟ้าค่ะ
เวลามีเรื่องของความรักรักใคร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวุ้นเส้นชาคริส

เจ้าตัวเนี่ยที่มีประเด็นมักจะไม่ได้ออกมาตอบคำถาม
แต่เพื่อนที่อยู่ในแก๊งนี่แหละค่ะจะต้องออกมาตอบคำถามแทน
ล่าสุดก็เป็นหน้าที่ของคุณแอนอลิชาคุณแม่มือใหม่

อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหน้าที่ที่จำใจต้องพูดหรือเปล่านะคะ

นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่วุ้นเส้นวิริธิภา
กับสามีหนุ่มหล่อชาคริสแย้มนามค่ะ

ลือกันถึงขั้นว่าเออเขาเซ็นใบหย่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดฝ่ายชายก็มีข่าวควงดาราสาวสุดเซ็กซี่
โบวี่อัธมาไปดินเนอร์กันสองต่อสองอีกด้วยค่ะ

ออกมายืนยันหรือปฏิเสธอย่างเป็นทางการก็เท่านั้น
อันนี้ย้ำก่อนว่าเป็นแค่ข่าวลือนะคะ

อย่างเจนี่เทียนโพสุวรรณก็ถูกจับตามอง
ในเรื่องของความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มคนสนิท

บอกกันหนักเหมือนกันว่าตอนนี้เจนี่เลิกกินกาแฟแล้ว

มีกระแสข่าวว่าทั้งสองคนห่างกันสักพักแล้วนะคะ
งานนี้ร้อนถึงคุณแม่คนสวยประจำแก๊งนางฟ้า

ต้องออกมาขอเคลียร์ประเด็นแทนสองสาวเพื่อนซี

แอนก็ไม่ได้ตอบรับหรือว่าปฏิเสธออกมา

ส่วนประเด็นของเจนนี่ที่มีข่าวว่าห่างกับกึ้งเฉลิมชัย
แอนจะให้คำตอบยังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันค่ะ
เขาเขาทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็เราก็ support เพื่อนอะเนาะ
เราก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาที่เขาแฮปปี้และสบายใจที่สุด

เขาก็เป็นเพื่อนเราไม่มีผิดไม่มีถูกให้กำลังใจกัน

เขาก็สามารถ handle ตัวเองได้ได้ดี

ชาคริตมีควงกับโบวี่อะไรอย่างเงี้ย
นั่นเรื่องของเขาไม่ไม่รู้จักไม่ได้สนิทกับฝ่ายนั้น

อุ้ยไลน์ก็ happy หรือเปล่าไม่รู้ happy

แสดงว่าคู่นี้ไม่น่าไม่น่า ไม่น่านะ

เขาทำงานเหนื่อยแล้วให้เขาแบบมีความสุข
ตามที่คุณแอนพูดทุกอย่างเลยนะคะ

แต่เอาเป็นว่าคุณแอนในฐานะเป็นเพื่อน
ก็จะขอให้กำลังใจเพื่อนอยู่ข้างแล้วกันนะครับ